รับทราบ

ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ

ข่าวใส่ไข่ สด

ให้เยอะ อะ พี่หนุ่มไม่อยู่นั่งแทน
พี่หนุ่มเลยนะคะ เฮ้ย

แม่ยืนนั่งสวยสิดูขอเก็บภาพนี้ให้พี่หนุ่มส่งพี่หนุ่มนิด
นี่คุณพี่มดอย่าว่างูนี้นะ แม่สวย
ผู้ชมชอบสงสัยเรื่องเชือกรองเท้าของพี่

คือมันเป็นสไตล์ใช่ไหมหรือยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง

ชีวิตส่วนใหญ่คือมันจะใส่รองเท้าแตะ แล้ว อ่า
แบบว่าเข้ารายการปุ๊บก็จะแบบเปลี่ยนแล้วก็วิ่งเข้ามาอะผูกเป็น
คนก็จะสงสัย ยังไง เออดู มีที่มาที่ไป

สมัยนั้นตั้งแต่สมัยพี่ทัศน์อัตตะกัวทุ่งเรื่องรองเท้า
คุณแม่เวลาคุณแม่ชอบไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรเนี่ย

เพราะนางคนชอบแบบสบาย
แต่เมื่อก่อนเวลาเข้าผับเนี่ยต้องใส่รองเท้าผ้าใบถูกไหมครับ

นางก็ไปเอารองเท้าพี่ทัศน์มาใส่

อีนี่ใครเล่าให้มึงฟังกูยังไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลย แล้วไงต่อ แล้วไงอีก หนูฟัง เออ

ฉันคนละเท้าเช้าฉันเล็ก

ก็เลยทำเป็นว่าตัวเองใส่รองเท้าแตะ

โอเค ผูกคนละแบบไง ใช่ สำหรับรีบใส่ เออมันไม่ใช่

พูด เป๊ะ เขาเป๊ะไหม
ถ้าสมมุติเธอไปต่างจังหวัดเขาเธอจะเห็นว่า

เขาเรียงสีเรียงชุดเลยนะ นี่นางพับ

แล้วเวลาจะใส่ชุดของชุดนอนของฉันก็ใส่กางเกงเล

ใช่ป่ะหนุ่มจะต้องแบบว่าผ้าผ้าซาติน

ดียวกันอะไรอย่างงี้ วันนี้พี่หนุ่มไม่มาเลยเมาส์พี่หนุ่มนะไม่พอรู้อยู่เพราะว่าพี่หนุ่มบอกว่าบ้านเขา

เขาเองอะบ้านพี่หนุ่มมีระเบียบมากเป๊ะมากของวางอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใครไปหยิบของนางนางรู้หมดอะจริง แล้วช่วงนั้นเนี่ยม

ว่าตอนนั้นดูซินเดอเรลล่าเยอะไง ครับผม ใช่รองเท้าแก้ว อีบ้า รองเท้าแก้ว ไม่มีไม่มีไม่มีอุ้ยนี่สมัยร้อยปีที่แล้วมึงคิดแต่สมัยวงการบันเทิง อันนี้จะไม่เล่าเลย สมัยลูซี่ที่

ไอ้ที่มึงนี่นะใส่เสื้อสนุปปี้นี่น่าตบปากปากเป็นสนุปปี้เหมือนกันเนาะบางทีเนาะ

ครับผม มาเข้าเรื่องเข้าราวข่าวของเรากันดีกว่า
วันนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์
ผู้ติดเชื้อใหม่นะคะในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้ารายด้วยกันค่ะครับผ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยสิบสี่ราย
ในขณะที่ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ

ผู้ช่วยโคศกสบคก็มีการกล่าวในช่วงต้นของการแถลงข่าววันนี้นะคะ
ว่าที่ประชุมสรุปย้ำเรื่องวัคซีนไฟเซอร์
ที่ได้รับการบริจาคมาจากต่างประเทศก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ครับ
โดยมีแผนการกระจายสี่กลุ่มด้วยกันก็คือหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ

กลุ่มที่สองผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
แล้วก็หญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่สองเมื่อกี้อย่างที่บอกไปผู้สูงอายุ
กลุ่มที่สามจะเป็นชาวต่างชาติ
เน้นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่สี่คนไทยที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ
อย่างเช่นนักเรียนนักศึกษานักกีฬานักการทูต
สามารถติดต่อลงทะเบียนการฉีดได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนและสุขภาพบางรัก
แล้วก็สถาบันบำราชนราดูลค่ะ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกำลังสำรวจจำนวนนะคะ
สำหรับจำนวนผู้ที่รับวัคซีนสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
ยอดรวมอยู่ที่ สิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดส
ในพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะคะนี่รวมหมดแล้ว
ขณะเดียวกันกลุ่มหมอไม่ทนก็มีการเปิดเผยบอกว่า
ตามแผนฉีดวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเนี่ย
ซึ่งจะเข้ามาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ทางสบคนั้นเตรียมฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ผู้สูงอายุและผู้มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค
ชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทย
เน้นผู้สูงอายุและโรคเรื้อรัง
แล้วก็ผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องฉีดไฟเซอร์

ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์หลายแห่ง
ถูกบังคับและถูกโน้มน้าวว่า
จะไม่มีวัคซีนดังกล่าวเข้ามา
รวมถึงหลายที่ออกนโยบายให้บุคลากร
ทางหมอไม่ทนจึงขอตั้งข้อสังเกตต่อความรีบร้อน

ซึ่งอาจจะพอพูดได้ว่าเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
แต่ยังมีการติดเชื้ออยู่
สร้างความกดดันเพิ่มภาระการทำงาน

แล้วก็ทำให้ไม่ไว้วางใจในการทำงานของรัฐบาล
จากการตัดสินใจวางแผนวัคซีน

หมอไม่ทนจึงขอเชิญชวนประชาชน
เฝ้าจับตาการมาถึงของไฟเซอร์

ต้องที่บอกไว้นะคะว่าจะเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย
เพื่อให้วัคซีนไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
ที่ควรได้รับตามความเสี่ยงและความจำเป็น ไม่ให้มีการบิดเบี้ยวของ
แผนไปให้หน่วยงานอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งบุคลากรทางการแพทย์นั้นควรจะได้ฉีดบูสเตอร์โดส ด้วยวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็กลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นผู้สูงอายุ
ผู้มีโรคเรื้อรังนั้นควรจะได้รับวัคซีนของไฟเซอร์

เป็นวัคซีนหลักให้กับคนไทยทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีข่าวเรื่องของทางองค์การเพศสัตว์ค่ะวันนี้
ร่วมกับบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด
ก็มีการลงนามสัญญาซื้อขายในการจัดหา
จำนวนประมาณห้าล้านโดสอันนี้เรียบร้อยแล้ว
โดยวัคซีนทั้งหมดจะทยอยนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ต่อเนื่องไตรมาสที่๑ปี๒๕๖๐
เป็นไปตามช่วงเวลาเดิมที่กำหนดไว้
ขณะเดียวกันโรงพยาบาลเอกชนต่าง

ก็ได้มีการชำระเงินค่าวัคซีนครบถ้วน

ก็จะทำการชำระเงินให้แก่บริษัทซิลิฟามาจำกัดต่อไป

จะเข้ามาในประเทศไทยอย่างแน่นอน

ตอนเช้าตลอดทั้งวันเมนแตกไปหนึ่ง

สรุปแล้วตอนนี้เมนเริ่มแตก
ไม่ใช่เฉพาะอย่างที่เราเคยนำเสนอกันไปว่า

นะฮะโกรธใส่กระดูกทำไม่ทัน
ครับ คุณคิดดูตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมา

มันเผาศพเยอะคืออย่างที่บอกว่าปกติแล้วคนไทยเราเนี่ย

บางทีเหลือหรือจริงแล้วก็วันละหนึ่งคือมันเป็นตารางของ
วัดเลยก็คือบ่ายหนึ่งแล้วก็เย็นหนึ่ง ช่วงเช้าเก็บกระดูกนี่คือแบบเป็นแบบที่เขาฟิกไว้เลย ใช่ไหมฮะ แต่ในขณะนี้ก็คือ สามถึงสี่ศพต่อวันเลย ไม่ทันวันนี้วัดเมืองตราดก็ระทึกกลางพิธีเลย ถูกต้องนะฮะ

เนี่ยเจ้าอาวาสบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้คือเมนอะบางที่ก็ไม่ได้ซ่อม
อย่าลืมว่าเมนบางอันก็เป็นวัดเก่าวัดแก่

การเผาตลอดเวลามันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
วันนี้ก็เลยแบบว่ามีทั้งปัญหาป่องเมนระเบิดหลังคายุบนะครับ
วันนี้ในขณะที่วัดกรุงเทพก็เกิดขึ้น
เขาบอกว่าวัดเมืองตราดเนี่ยระทึกเลย
ขนาดอยู่ที่แบบว่าเจ้าอาวาสเขาบอกว่าในอำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยก็เกิดระเบิด
ระหว่างที่เผาศพ คุณคิดดูเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจับตามองก็น่าสนใจเหมือนกัน
อย่างที่สองที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับเครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งวันนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เขาออกมาพูดเลยด้วยซ้ำไปบอกว่า
อาจจะต้องไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งวันนี้ก็มีอีกหลายกระแสนะครับที่เขามาพูดว่าทำไมถึงไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจ
เดี๋ยวไปอ่านข่าวนะฮะมันจะมีข่าวประกอบกันของไทยรัฐออนไลน์ก็จะมีอยู่

มันไม่พอแล้ววันนี้มันไม่พอแล้วถังออกซิเจนมันก็ไม่พอแล้ว
เอาอย่างนี้ นี่เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นายกบอกจะต้องไม่มีคนตายตามท้องถนนนะฮะ
จะต้องไม่มีการคนตายตามริมทาง
รัฐมนตรีอนุทินออกไปตรวจตอนกลางคืนถึงสถานการณ์
นี่คือภาพที่ตลาดห้วยขวางที่มีคนแชร์เยอะที่สุดครับ
เขาบอกอันนี้ตลาดห้วยขวางเลยในฐานะที่ตัวเอง
โอ้โหตัวเองเป็นคนที่ต้องนี่
มดดำไปบ่อยอะทุกอาทิตย์ต้องไปซื้อของ
ไปซื้อดอกไม้ไปซื้อผลไม้นะฮะนี่ที่ห้วยขวางตอนกลางวันเลยนะฮะ
นี่กลางวันเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกกันเลยว่าเอ่อ
อยู่ดีเป็นภาพที่น่าจะหดหูใจพอสมควร
ล้มฟุบกลางแบบตลาดห้วยขวางเลย
เจ้าหน้าที่ ชื่นชมนะฮะอันนี้ขอพูดชื่นชมจากใจ

ถ้าคุณจะถามว่าจิตอาสาจริงมีเยอะมากเลยนะ

เขาบอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีเงินเดือนนะ

แล้วบางคนนอนวันละสามสี่ชั่วโมง ถูก

วันนี้เขาบอกเป็นจิตอาสาซะส่วนใหญ่เลยจริง
หรือแม้กระทั่งหมอพยาบาลวันนี้มันไม่พอแล้ว

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วฮะ
แต่คำตอบคือไม่ขึ้นแล้ว

เขาสรุปเป็นอะไรยังไงคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ก็นี่เป็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นมาทั้งตลอด
ทั้งวันในวันนี้นะฮะ
ในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
แล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่าเนื่องจากตอนนี้ล็อกดาวน์
เขาก็ถามว่าล็อกดาวน์แล้วทำไมยอดยังเพิ่มขึ้นอยู่
กลับไปดูไหมว่าวันนี้คนที่บ้าน
การอยู่ที่บ้านจริงอาจจะอันตรายไหม

นั่นคืออยู่กรุงเทพเราอยู่กันอย่างนั้น
แล้วบางครอบครัวนี่คือห้องเล็กอยู่กันเจ็ดแปดคน ถูก

ว่าวันนี้เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
เราเพิ่งอ่านข่าวอินเดียกันไปเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว

อย่าบอกว่าวันนี้เราจะต้องมานั่งสงสารตัวเอง

วันที่ผ่านมานี้ยอดผู้ติดเชื้อของเราก็คือ

บหมดอะ อืม เจ็ดวันติดกันแล้วค่ะ ครับ นะฮะ
สี่สิบเก้าแม่เนี่ยจากห้าสิบกว่า

ใช่เขาเพิ่งแซงไป

คนที่มาจากมาเลเซียคนที่มาจากประเทศไทย
ไม่ให้เข้าประเทศใช่ นะฮะ

คือเดี๋ยวคงต้องไปติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบเฮ้ย
เราจะไม่ช่วยไม่ใส่เครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งก็เป็นยังไงวันนี้ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เขาออกมาพูดคือ
แสดงว่ามันถึงขั้นวิกฤตจริงแล้วหรือเปล่า

กลับมากันดูกันต่อว่าเดี๋ยวไฟเซอร์เนี่ยล็อตแรกล้าน

อันนี้คือคำถามที่คนเขาก็ถามกันเยอะพอสมควร

พูดถึงเหตุดราม่านะฮะ

อิสระไกรศรีนั่นแหละ คือ ครับ

มันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมาเพราะว่าพี่นวัดเขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คว่า
หมอให้เขาออกแล้วในขณะที่เขายังไม่หายเลย ปรากฏว่าเกมมันพลิกฮะ ครับผม
ยังไงมด เมื่อวานในระหว่างที่เราจบข่าวใส่ไข่ปุ๊บ
ทุกคนก็จะได้คลิปเสียงหมอหมดเลย ว่าเอ้า อ่าใช่
มันคนละแบบกับที่พี่นวัดไลฟ์นี่ ตอนแรกทุกคนก็บอกว่าเฮ้ย อืม
ทุกคนทำไมจัญญาบันของหมอหมอไม่มีสิทธิ์ไล่คนไข้ออกนะ ครับ
อีกอย่างหนึ่งคุณนวัดเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนจ่ายเงิน
แต่ปรากฏว่าคลิปที่เอาออกมาอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่า
พี่นวัดคุณหมอบอกว่าคุณนวัดอาการคุณดีแล้ว
ดีขึ้นแล้วคงยังไม่ก็ดีขึ้นแล้ว
มันน่าจะถึงเวลากลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว
ซึ่งเป็นคำพูดที่พูดดีดีครับคุณหมอบอกว่าสรุปว่า
อาการพี่นวัดเนี่ยสามารถกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้
เรามีคลิปตอนที่คุณนวัดพูดไหมฮะเราไปฟังก่อน
อันนี้เป็นคลิปต้นเหตุก่อนครับ
อย่าไปร้องไห้
จำเอาไว้นะ ไอ้นกหวีดทุกตัว มึงไม่มีวันที่จะลอยนวล
ปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่
หนึ่งคนอยู่ที่โมเวนพิก คนรับใช้อยู่ที่บาซา
มีแค่นี้ครับ มีแต่หมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับ
นั้นระหว่างนี้คุณนวัดจะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่ออะไรครับ เพื่อการดูอาการนะครับ
คุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอะ ก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลา
ไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับ
แล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้รายอื่นครับ
อันนี้แหละ จริงคุณหมอเขาอธิบายมากกว่านี้ถูกไหม
คือแรกเขาเข้าใจนะว่าพี่นวัดก็คงเขาก็พูดยืนยันมาตลอดว่า
เขาเป็นคนที่เสียเงินค่ารักษาเตียงเองทุกอย่างเขาจ่ายเงินของเขาเอง

ทุกอย่างเลยนะฮะปรากฏว่าแต่คำหนึ่งที่คนรู้สึกเฮ้ย
กลับมาคิดได้เหมือนกันว่าวันนี้ขอเตียงไว้สำหรับให้คนไข้คนอื่น

รู้สึกวันนี้ตอนนี้คุณนวัดกลับบ้านแล้วตอนนี้คุณนวัดกลับบ้านไปแล้ว

ครับก็ต้องรอดูคุณนวัดเขาจะว่ายังไงกันบ้าง
คือตอนนี้เขากลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าเขาก็พูดว่าเขาก็ยังไม่หายนะ
และอีกอย่างยังได้ยาไม่ครบโดสแต่หมออ้างว่าเปลี่ยนแผนการรักษาตามที่ข่าวเสนอไป
วันนี้เราต้องขออนุญาตบอกก่อนแล้วกันว่า เนื่องจากพี่นวัดมีการไปพูดถึงชื่อหมอ
โดยส่วนตัวก็รู้จักกับเขาสนิทกับเขาสนิทอยู่แล้ว
แต่อันนี้จำเป็นก็จะต้องเล่านะฮะว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชจำกัดมหาชนเนี่ย
เขาบอกเลยคุณนวัดเนี่ยเข้ารักษาอาการกว่ายี่สิบวันแล้ว
อาการเจ็บป่วยมีบางช่วงค่อนข้างรุนแรง
คณะแพทย์พยาบาลคุณหมอเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
หมอเขาไม่ปฏิเสธนะฮะอาการพี่นวัดหนัก
วันที่คุยมาคือปกติตอนแรกก็ยังอยู่ห้องธรรมดา
ที่ลงปอดแล้วที่เราเคยนำที่ที่มาพูดในรายการนี้
โอเคคุณหมอเขาบอกใช่ช่วงนั้นน่ะค่อนข้างจะรุนแรงครับ
แต่ขณะเดียวกันคณะแพทย์พยาบาลก็ได้ดูแลดีจนตามลำดับ
แล้วก็การระบาดค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
สิ่งหนึ่งที่วันนี้คุณหมอเขาออกมาอธิบายคือ
เรามีความจำเป็นจะต้องใช้เตียง
นี่แหละคือคำพูดว่าที่คุณหมอบอกว่า
เรามีความจำเป็นต้องใช้เตียงเราทุกคนถึงเข้าใจ

ว่าวันนี้มันมีคนโคม่าเยอะนะครับ
เพราะว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอรับการรักษา
ฝ่ายบริหารเลยขอความร่วมมือไปยังผู้ป่วยทุกคน
ไม่ใช่เฉพาะคุณนวัดนะฮะผู้ป่วยทุกราย
ถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ขอเตียงไว้สำหรับผู้ป่วยคนอื่น
ยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติกับใครแต่อย่างใด
หลังจากที่ได้พูดคุยกันระหว่างรองผู้อำนวยการ
ที่ดูแลเรื่องเรื่องดังกล่าวอยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร

ขออนุญาตกลับไปพักที่บ้านด้วยความสมัครใจ
พอดูประวัติการรักษาแล้วก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว
โดยให้แพทย์เนี่ยใช้ระบบอะไรฮะ
ก็คือเอาง่ายเหมือนวีดีโอคอล คุยกันนะฮะแล้วดูอาการ
เพื่อติดตามดูแลเรื่องอื่นก็ไม่ได้มีอะไร
สำหรับนายแพทย์วิชัยช่วงที่เกิดเหตุ

เมื่อครบเวลาแล้วก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องคลิปเสียงเขาก็ถามคลิปเสียงใครเป็นคนปล่อย
อันนี้แหละเอ๊ะมันจะผิดจัญญบันของหมอไหม
เพราะเอาคลิปเสียงระหว่างมีการพูดคุยระหว่าง
คนไข้กับคุณหมอมาปล่อยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
เพราะว่าคุณนวัดคงไม่ปล่อยคลิปเองแน่นอน
เพราะว่าคลิปนั้นค่อนข้างจะเป็นผลลบของเขาถูกต้องไหมฮะ
ก็เลยมีการย้อนกลับไปถามว่าไอ้คลิปเสียงอะใครเป็นคนปล่อย อืม
ทางคุณหมอเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ทราบว่าใครทำ

เมื่อถามถึงกรณีการใส่เครื่องช่วยหายใจ
พี่นวัดทุกครั้งในรายการไลฟ์ใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลย

ถูกต้องไหมอาจจะเป็นเพราะเวลาอาจจะเป็นว่าปอด

อะไรอย่างนี้คนก็มีตั้งคำถามกันเนี่ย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

ที่บ้านได้แล้วเพราะว่าหนึ่งเขาบอกว่าความปลอดภัยคืออะไร
ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับสูงแล้ว ก็คือปลอดภัยแล้ว โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นหมอก็วินิจฉัยแล้วว่ามันมีความปลอดภัยที่จะกลับไปดูแลที่บ้านได้
อีกอย่างหนึ่งก็บอกเรื่องเครื่องออกกำลังกายนั้นคุณนวัดเอาเข้ามาด้วยจริงหรือเปล่า
หมายถึงว่าเวลาที่มาพักรักษาตัวแบบที่มีคลิปออกมาว่ามีมีมีไลน์แชทออกมาว่า
มีกระเป๋าห้าใบกระเป๋าเดินทางห้าใบกับเครื่องช่วยออกกำลังกาย
ไม่ใช่เครื่อง เครื่องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายนะครับ
เขาบอกว่าไม่ทราบคุณหมอบอกเขาไม่ทราบว่ามีเครื่องออกกำลังกายหรือเปล่า

ทั้งที่การไลฟ์สไตล์นั้นไม่ได้ติดใจหากไม่ได้พาดพิงองค์กรให้เสียหาย
อันนี้แหละนะฮะเราไปฟังเสียงคุณหมอในการพูดถึงคุณนวัดครั้งนี้ฮะ

มีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
โดยเฉพาะยิ่งระยะหลังนั้นผู้ป่วยจะเป็นผู้ที่มีอายุมาก
หรือเป็นผู้สูงอายุนะครับ สูงสุดถึง เก้าสิบ กว่าปีก็มีนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับ อะไรต่างๆ รวมทั้งเด็กเล็กด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพนั้นก็ประสบภาวะเดียวกัน
ครับ ทางฝ่ายบริหารของเรานะครับจึงได้ ขอความร่วมมือ
ไปยังผู้ป่วยทุกท่านที่มีอาการดีขึ้นนะทุกท่านเลยนะครับ
ไม่ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครนะครับ
แน่นอนวันนี้ comeback แล้ว ปารีณาไกรคุป ครับ โอ้โห

ปารีนาเนี่ยเงียบมานานกักตัวมานานจำสินมานาน
วันนี้ปารีนามาถึงปุ๊บเนี่ยที่รัฐสภาปารีนาไกรคุปเนี่ย
ตอนนี้ต้องถือว่านางดำรงตำแหน่งสอสออยู่นะฮะนางยังเป็นสอสออยู่
เขาก็บอกว่าวันนี้นางกล่าวเสนอนะวันนี้นางก็เสนอแนะนำเกี่ยวกับปัญหาเตียงของการรักษาผู้ป่วยโควิดว่า
ภาครัฐเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วจริงและต้องขอบคุณภาคเอกชนที่มาช่วยกันในวันนี้
ปรินาก็พูดอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่หรือแล้วก็เตียงกระดาษ
มีช่วงนึงที่เขาบอกว่าคุณหมอให้กลับบ้านไปถามใครไม่ถาม
ตอบมาตนเห็นไลค์แล้วรู้สึกสมเพศมากว่ะ นั่นเอ๋ อืม อืม
พูดนะครับ ซึ่งนายณวัฒน์ติดโควิดแล้วพูดเหมือนไปโทษ ครับ
รัฐบาลไปโทษพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โทษการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขแพทย์ต่าง

เนื่องจากตามข่าวนวัดไปจัดเวที

การจัดเวทีนางเขาขายลายเส้นถูกต้องไหม

เนี่ยติดตามการจัดเวทีประกวดนางงาม
แล้วบีบบังคับนางงามไม่ให้สวมหน้ากาก อืม

คือเขามีเขามีแบบว่าคน วันนั้นที่คุณหนุ่มอธิบายนะ

เมื่อผู้ประกวดไม่อยากเข้าประกวดก็ปรับเงินเขาอีก

ซึ่งภาพปรากฏชัดเจนว่าคุณนวัดไม่สวมหน้ากากอนามัย
แทนที่จะไปโทษตนเองเนี่ยกลับไปโทษรัฐบาล
เอ๋เขาก็ฝากถึงดาราที่ออกมาคอเอาท์ต่าง
กลับไปถามตนเองด้วยแอบจัดปาร์ตี้กันอยู่หรือเปล่า

จริงก็กลับไปถามตนเองหรือยังว่าแอบจัดปาร์ตี้
แล้วก็โดนจับได้เนี่ยไปไหนกันบ้างทำไมไม่ยอมกักตัว
ไปร้านกาแฟกันหรือเปล่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ยอมกักตัวหรือเปล่า

คุณปรินานะครับเขาก็บอกว่าวันนี้
ทำธรรมเนียบขาวของอเมริกาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ
ทั้งที่ได้รับไฟเซอร์หมดแล้วคือตอนนี้เราเรียกที่เราออกมาทำกันก็คือเราเรียกร้อง
ที่เราออกมาทำการก็คือเรียกร้องวัคซีน
ในการจะรับผิดชอบต่อสังคม

เอ๋เขาบอกว่าเราจะต้องใส่อะไรหน้ากากอนามัย
นะฮะแล้วก็ออกจากบ้านเนี่ยเมื่อจำเป็น
หยุดโทษรัฐบาลเพราะมันเกิดขึ้นทั่วโลกหากยังทำตัวเช่นนี้รัฐบาลอลุ่มอล่วยกันเต็มที่
แต่บางครั้งกับคนไทยเนี่ยต้องใช้ไม้แข็งบ้างแล้ว
หากเป็นยุคคอสชก็สามารถควบคุมกันได้แล้ว
ซึ่งทุกวันนี้ทำอะไรคนก็ด่านักแสดงก็อยากแสดงร้านค้าก็ให้เยียวยา
แล้วก็เปิดร้านกันเห็นแก่ตัวกันหมดให้กลับไปดูตัวเองว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ย
ส่วนหนึ่งมาจากเราหรือไม่ คุณ เอ๋ก็บอกงั้น ไม่สวมหน้ากากหรือเปล่า อือ ฮึ ครับ อืม
อย่างคุณนวัดไปโทษหมอว่าให้ออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ต้องสละเตียงให้กับคนที่มีอาการหนักอันนี้คุณเอ๋ก็พูดอย่างนั้นนะฮะ
เห็นใจแพทย์ด้วยหากเขาทำงานหนักนะนายนวัดไม่ได้อาการหนักแล้ว
ว่าไปทำอะไรมาถึงติดโควิดเลิกโทษคนอื่นได้แล้ว
พี่เอ๋ออกมาสามเรื่องสามรสชาติ หลายเรื่องมากนะคะจริง
ออกมาทีเดียวสามเรื่องเลยฮะโอ้โห

ฉันก็ต้องหน้ากากใส่กันอยู่แล้ว

ก็ไม่อยากป่วยพวกเราก็ไม่อยากตาย จบเอ๋ แล้ววัคซีนที่คุณเอ๋พูดมาจริงๆอย่างที่บอกไปอยู่แล้วว่า
อันมันมีโอกาสที่คุณอาจจะมีโอกาสติดเชื้อแต่อาการจะมากหรือจะน้อยไง
ดังนั้นก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ด้วยถ้าจะพูด เสียดายนะทำไมไม่มี
นักข่าวทำไมไม่ถามพี่เอ๋เรื่องคุณศิระนอนลงศพเป็นไงบ้างเนาะ

ว่าเรื่องวัคซีนที่มาจดหมายที่หลุดออกมาจะมีข้าราชการไปฉีดไหม

ต้องไหมว่าพวกเราเนี่ยดูแลตัวเองกันดีหรือยัง
รับผิดชอบต่อสังคมหรือยังยังจัดปาร์ตี้กันอยู่หรือเปล่า

เขาก็บอกว่ายังออกไปร้านกาแฟกันอยู่หรือเปล่า

ก็อย่าไปโทษแต่รัฐบาล
แล้วคุณนวัดก็ไม่ได้ไปติดโควิดจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อันนี้คือคุณเอ๋ก็ออกมาพูด

อ่าฮะสามเรื่องสามรสชาตินะฮะ
ไม่เข้มข้นเราไม่นอน
โอ้เป็นกาแฟนะ

โฆษณาอะไรนะไม่เข้มข้นที่เป็นเด็กอะ
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนไม่เข้มข้นเราไม่นอนอะ อ่าฮะ
จากพี่เอ๋ไปหาหลวงพ่อกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
พิธีปลุกเสกน้ำมนต์ครับผมหลวงพ่อขลังจนน้ำมนต์เดือดฮะ

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
หลังจากเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงอินร่างทรงนะครับผม

การจุดเทียนแล้ววนไปวนมาบนขันน้ำมนต์นะ

ราวกับมีปฏิหารที่จู่เนี่ยน้ำก็แกว่งไปแกว่งมาได้เอง
ดูครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น

ทั้งนี้เนี่ยหากดูผ่านหลายคนคงเข้ามาแบบว่าอนุโมทนาสาธุกันใหญ่
แล้วก็มองว่าเป็นปฏิหารที่น้ำมนต์กระเพื่อมโดยไม่ทำอะไร
สาเหตุที่น้ำมนต์เดือดเนี่ยหมุนวนไปวนมาขนาดนี้

อาจจะเกิดจากการที่หลวงพ่อเนี่ยเอานิ้วเท้าที่วงไว้ครับผม

นี่ฮะยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอครับ

นอกจากนี้ครับชาวเน็ตยังร่วมจับผิดด้วยว่าซึ่งก็มีใคร
หลายคนคิดเหมือนกันว่าน่าจะใช้เท้าสะกิดนะครับผม

บางคนก็แซวว่าน้ำเนี่ยแกว่งผิดจังหวะไปหน่อย
มือหลวงพ่อเนี่ยไปทางน้ำมนต์ก็วนไปทางนะครับ

ซึ่งหลวงพ่อท่านนี้ก็เป็นเจ้าวาดที่มุกดาหารนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เขาเรียกว่ารัศิขาไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม

อ๋อเป็นภาพเก่าแล้วท่านศึกไปแล้ว เออความจริงก็ไม่ ท่านศึกไปแล้ว
ท่านคงศึกไปแล้วล่ะ ครั้ง ครับ
หนึ่งคนออกตามหามุกเมโล แล้วปรากฏเจอกันเยอะด้วย เจอกันเยอะด้วยโอ้โหโดยเฉพาะคนที่นครก็เจอเยอะ มาที่ตราดจันทบุรีก็เจอกันตลอด แต่ณวันนี้คนไทย อ่าถูก ได้เป็นล้านนะมด อ่า

ปลาช่อนด้วยเป็น ปลาช่อนทะเลอะ เจอมุกที่แพงกว่ามุกเมโลแล้วนะฮะ มุก แล้ว แพงกว่ามุกเมโลด้วยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ อืมฮะ ไม่ใช่เจอเบ็ดนะฮะเจอมุกนะฮะ อ๋ อ ช่วงหน้าครับผม มุก เราไปที่กระบี่กันสักนิด
ตอนนี้หลายคนอยู่บ้านคงจะทำกับข้าวกันเยอะใช่ไหมฮะ

ใช่ไหมล่ะปลาช่อนหนึ่งหอยหนึ่งเนี่ย

อย่างเช่นผู้สื่อข่าวเขารายงานมาว่าที่ตำบลครองประสงค์ที่อำเภอเมืองกะบี่เนี่ย

ปรากฏว่าคุณไปดูมันพบเป็นวัตถุก้อนกลมสามก้อน

อีบ้าถ้าสมมุติใหญ่ขนาดนี้รวยตายเลย

ไม่ใช่อะ มุก มุก

มีสีครีมผิวเรียบไม่ค่อย
ปกติปกติเราคิดว่ามันจะต้องแวว
ฉันว่าหลายคนเจอทิ้งนะเนี่ยเพราะเรามีความฝังใจว่ามุกมันจะต้องแวว
เป็นเปลือกหอยถูกต้องไหม มันต้องเป็นแบบพื้นพื้นผิวมันอะ ซึ่งเขาได้มาจากปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเลเนี่ยไปซื้อมาจากกระชังของชาวประมงในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
ก่อนนั้นก็แน่นอนเอามาทำก็ต้องเอามาแร่มาแร่เพื่อปรุงอาหารเนี่ย
ประทานกันในครอบครัว นางสาวใบเฟิร์นอายุสี่สิบเก้าปีเปิดว่า
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยไปซื้อปลาช่อนทะเลมาจากกระชังเลี้ยงปลาของนายอุทัย
นะครับก่อนทำการแร่เนื้อก็สังเกตเอ๊ะปลาช่อนตัวหนึ่งอะ
มันมีลักษณะแปลกไปจากปลาช่อนตัวอื่น โดยตัวนี้มันจะเล็กกว่า แล้วหน้ามันจะออกมน
ต่างจากอีกตัวที่แบบว่าปกติมันจะหน้าเรียวยาวนะฮะซึ่งตนก็ไม่ได้คิดอะไร ฮะ
หลังจากนั้นก็นำมาแร่เนื้อจังหวะที่สับตัวปลาเพื่อให้ขาดสองท่อนเอ๊ะ
รู้สึกว่าคมมีดไปโดนอะไรบางอย่างมันแข็งแข็งวะ อือฮึ
กระเด็นออกมาก้อนหนึ่งก่อน หยิบขึ้นมาดูเอ๊ะทำไมมันกลม ฮะ
คล้ายก้อนหินตอนแรกก็คิดว่าพวกเด็กแกล้งปลาก้อนหินเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า
อ่าต่อมาพบอีกสองก้อนกลิ้งออกมาจากท้องปลาเลยค่ะ
โอ้โหตัวเดียวกันเลยนะ โอ้โหสุดยอด ค่ะ
ก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นอะไรจึงเชื่อว่าเป็นของแปลกอัศจรรย์
อืมเหมือนกิน ก็เลยไปแบ่งกันสามพี่น้องเอาอย่างนี้
สุดยอดรวยทั้งรวยทั้งสามคน ปรากฏว่าหลานสาวนาริน
อายุยี่สิบเก้าวินาทีนี้เล่นติ๊กต๊อก
ก็ไปโพสต์คลิปแอปลงติ๊กต๊อกเพื่อสอบถามว่าใครรู้บ้าง
ไอ้วัตถุทั้งสามก้อนเนี่ยมันคืออะไร
ปรากฏชาวโซเชียลให้ข้อมูลว่า
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือมุกหอยนั่นแหละ
แต่พอหอยมันแก่จนใกล้จะตายเนี่ย

หรือไอ้มุกมันจะไปฝากไว้กับปลาตัวใหญ่

เลยเรียกว่ามุกฝาก ราคาแพงกว่า
เขาบอกว่ามันคือมุกฝากครับราคาแพงกว่ามุกเมโลอีก
อุ้ย มุเมโลนี่ก็หลักล้าน โอ้โฮ
คือมันไปฝากกันยังไงวะคุณแองจี้

ใช่นะครับ นั่นมึงคิดเองผี
มุกปากก็เหมือนที่เขาคล้ายกับว่าพอหอยไปตาย

หมายถึงว่าเขาก็เลี้ยงอยู่ในกระชังที่เป็นน้ำทะเลจริง
คือมันเลี้ยงไม่ได้เป็นแบบบ่อปิดอะพี่เป็นน้ำจริง

ก็คือเลี้ยงอยู่ในธรรมชาติจริงอะนะฮะ

เชื่อมันจะแป๊บนึงปลาปลาในกระชังนี้หมดเกลี้ยง

แต่นี่เขาให้อาหารปลาหรือเขาให้อะไรมันกิน

แล้วมันจะไปมีมุกฝากได้ยังไงอาหารปลาเอ้า

จะไปฝังไว้อยู่ตรงที่มันเป็นไม้เห็นไหมมุก
เห็นไหมมดที่มันเป็นไม้เนี่ยขอบ

เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบเหมือนอาหารสำหรับปลาอีกทีนึงอะพี่

อ๋อเหรอครับผมนะฮะแหมเรียกซากุระนะครับ จะไปทำอะไร

ถ้าสมมุติว่ามีมูลค่ามันก็มีมูลค่าจริงนะ
เขาบอกว่ามันแพงกว่ามุกเมโลก็น่ามีมูลค่ามากกว่านะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะมีการเปิดราคาออกมาว่า

ดูอยู่มุกฝากคืออะไรคุณไอแหน่น่าจะรู้ดี

ไปเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงค่ะพี่เป๊ก

วันนี้พี่เป๊กสัญชัยเนี่ยก็ตัดสินใจบินไปอเมริกา

ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าครบหนึ่งเดือนพอดี
มาวันนี้ฉีดเข็มที่สองแล้ว

เดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะรายงานให้ทราบว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม
เพราะมีหลายคนที่อยู่ลงทะเบียนรอฉีดอยู่

เขาเลยมีความจำเป็นจะต้องแบบไปรับวัคซีนก่อนเพื่อความปลอดภัย
คือพี่เป๊กไม่ได้มีปอดสองข้างก็คือเขาเหลือปอดข้างเดียว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความจำเป็นจะต้องแบบว่าได้รับวัคซีนใน

ถูกต้องถ้าใครติดตามไอจีพี่เป๊กพี่เป๊กก็จะรีวิวตลอด
โอเคไม่ไม่อันตราย ประเทศเขาให้ฉีดเนาะได้อยู่อะ
ที่น่ะ ฉันถามแกฉีดอะไรไปแล้วบ้าง

บอกว่าก็ไม่รู้เขามีอะไรให้ฉีดเขาฉีดหมดเลย

ไอ้นัทอะเด็กบ้านฉันตอนนี้ยังกลับมาไม่ได้น่ะ
คนงานที่บ้านอยู่สปปลาว เขาอยู่ลาวกันก็กลับไปบ้านไปที่ลาวเพราะว่าแม่เขาเสียชีวิต

ไปดูหน่อยเรื่องนี้เราเคยพูดไปรอบนึงแล้ว
ใช่แล้วมีอักษรย่อมาไง เมื่อวานเราจะอ่าน ว่าเป็นแม่แม่มดดำไงเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ ใช่ บ้าฉันเทอยู่แล้วเธอสมมติฉันมี

บุคลากรที่ดีที่สุดของวงการบันเทิงคนหนึ่งนะ คือไม่รับงานอะไรเลย

คนไปไปบอกว่าไอ้ เฟิร์น เป็น ใครอะเป็น ใครอะ นี่ไงหวยไป ออกที่น้องใบเฟิร์น
นางเอกดังเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เทคิวกองป่วนงานพุ่งเลยทีเดียว
งานเข้าเลยทีเดียวนะฮะไปที่น้องใบเฟิร์นนะครับ
วงการบันเทิงไทยนะมีเรื่องแซ่บมาให้ลูกเพจเนี่ยได้ขบคิดกันอีกแล้ว
หลังจากเจ๊มอยนะฮะร้อยแปดได้ปล่อยประเด็นใหม่ออกมาให้เผือกกันนะครับ
ว่าด้วยเรื่องของนางเอกเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เยอะที่สุดในตอนนี้
เทคิวกองละครจนทีมงานเนี่ยเอือมระอานะครับ
ซึ่งเธอเลือกเทอาจจะไปเทคิวให้กับกองละครโฆษณามากกว่านะครับ
ทั้งนี้เนี่ยวงในยังเมาส์อีกว่าเธอกำลังมีข่าวกุ๊กกิ๊กอยู่ด้วย
โดยเจ๊มอยระบุว่าอาจจะติดอยู่ในช่วงโควิด
แต่ถ้านางเทเนี่ยมาตั้งแต่ไม่ล็อกดาวน์

ถูกแล้วห้าห้าแต่ดาราทุกคนมีสิทธิ์เลือกรับงานค่ะ
ไม่ได้เข้าข้างแต่ชอบเลียแผลบ
ปลเมาส์กันดีช่วงโควิดสารขี้เกียจเจอนะจ๊ะ
ทั้งนี้ชาวเน็ตก็แห่เข้าไปเม้นต์กันรัว
พร้อมชี้เป้าไปที่น้องใบเฟิร์นพิมชนกนะฮะ
แถมยังโยงว่ากองละครที่นางเอกดังคนนี้เนี่ย
เทคิวไปก็คือกองละครที่มีหนุ่มนายนภัส

เหรอแม่มันเทได้ขนาดนี้เหรอ?
ถ่ายละครฉันไม่เชื่อเพราะละครมันไม่ถ่ายไม่ได้

กับของพี่ชอตก็กองพี่ชอตยังเปิดไม่ได้สักนาที
ไม่แล้วข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าเทคิวคือเทเก้าคิวเลยนะมด
จริงก็ของพี่ชอตจะเปิดไม่ได้มันจะไปถ่ายไงอะ อืม
นะฮะ คนก็เดาไปเรื่อยแหละตอนนี้
แต่จะไม่เชื่อว่าเป็นใบเฟิร์นอันนี้พูดจากใจเลยนะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ

ลวงนะคะอันนี้เรื่องจริงเราส่งให้จริงค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือทางทีมงานจริงเขาเลือกคัดสรรมาแล้ว
ชุดเนี่ยเราจัดไว้ให้เรียบร้อยแต่ว่า

การส่งสินค้าไปหรือว่าของไป
บางทีมันก็ไปตกหล่นอยู่ตามแบบว่าสถานที่ต่างอะไรอย่างนี้
อาจจะรอนิดนึงตอนนี้นะคะเดี๋ยวทีมงานเขาจัดส่งไปแน่นอน

เขาจะให้หนูเข้ามาละกักตัวสิบสี่วันของเน่าวันนี้ เอ้า นี่ครับผม
อยากให้ดูเขาเรียกว่าเบ้าหน้าฟ้าประธาน
ลองดูสักนิดนึงเขาเรียกว่าทำฮือฮากัน
บอกว่าทั้งเอเชียจริง
ขอดูหน่อยนี่โอ้โหพี่มดยังไงอย่างนี้

แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้นี่ยิ่งพิสูจน์ให้เห็น
ผิวหน้านั้นไม่มีรูขุมขนเลยพี่ดูสิ

โหดูจมูกปาก
หาเด็กที่ไหนมันนั่งไปไปเป็นต้องไปทำให้หน้าเหมือนอย่างนี้ ก็เนี่ยเขาบอกเบ้าหน้าฟ้าประทาน

ตัดภาพกลับมานี่เจอแจ็คลาเซล
ครับผม เอาแล้วว่าจะคุยกับคุณภาคภูมิไม่ได้คุยแล้ว

นี้ให้ท่องเอาไว้ว่าทุกคนเป็นโควิดหมด

ตัวเลขอาทิตย์หน้าเขาก็บอกว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ด้วย ดูแลตัวเองนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ